เหตุการณ์ครับตำรวจเชียงบรายเขาตามล่าวัยรุ่นสองคน
บุกเข้าไปจี้ชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อ

บังคับให้พนักงานเอาเงินใส่ถุงให้ได้ไปพันกว่าบาท

บันทึกภาพเหตุการณ์วินาทีคนร้ายที่เป็นชายวัยรุ่นสองคน
อายุก็ประมาณสัก สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ปีนี่แหละครับ

บริเวณทางแยกเข้าสนามกีฬาเชียงบราย
ถนนพ่อขุนตำบลรอบเวียง

แกว่งไปแกว่งมาชี้ไปที่พนักงาน
ที่ชายคนแรกจะบุกเข้าไปที่เคาน์เตอร์เก็บเงิน

จี้ที่บริเวณหลังของพนักงานสาว

ก็ใส่ถุงไปให้สักประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อย บาท มันอยู่ในเครื่องแค่นั้นนะครับ
ในเครื่องก็เก็บเอาไว้แค่นี้แล้วก็ส่งให้กับคนร้ายไปทั้งหมด

ไปฟังเสียงพนักงานที่ประสบเหตุหน่อยนะครับ

ก็พุ่งเข้ามาเอามีดชี้เข้ามา
ก็ตกใจครับตอนนั้นทำตัวไม่ถูกก็

แล้วก็ผมก็ตกใจ

ไม่ฟันแล้วไม่มีอะไรให้มันก็ หันมาทางน้องเมย์เขา
เตอร์ครับผมก็เลยรีบวิ่งไป
สำหรับร้านสะดวกซื้อดังกล่าวตั้งอยู่ห่างจากชุมชน
ซึ่งในช่วงกลางคืนนานครั้งจะมีรถวิ่งผ่าน
คนร้ายก็ฉวยโอกาสช่วงเปรียวแบบนี้นะครับก็ก่อเหตุ
ด้านตำรวจภูทรเมืองเชียงบรายก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่กระจายกำลังออกไล่ล่าวัยรุ่นสองคนที่ก่อเหตุ
เพื่อนำตัวไปลงโทษตามกฎหมายคาดว่าจะสามารถจับกลุ่มได้เร็ววันนี้ครับ